มีอีกหนึ่งประเด็นนะที่ออกมาจากมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ใช่ไหมครับ
เรื่องของการกำหนดให้น้ำตาลทรายเป็นสินค้าควบคุม
แล้วปรากฏว่ามีปฏิกิริยากลับมาโดยเฉพาะจากทางเกษตรกร
ล่าสุดเนี่ยนะครับนายกสมาคมชาวไร่อ้อยอีสานไม่เห็นด้วย
ให้น้ำตาลทรายนั้นเป็นสินค้าควบคุมนะครับ
ขณะที่ชาวไร่อ้อยครับเคลื่อนไหวเตรียมปิดโรงงานน้ำตาลทั่วประเทศนะครับ
จนกว่ารัฐบาลนั้นจะมีความชัดเจนเรื่องของการช่วยเหลือครับ
โดยทางคุณมนตรีลาวหศักดิ์ประสิทธิ์นะครับ
นายกสมาคมชาวไร่อ้อยเขตหกแถลงต่อสื่อมวลชนครับ
กรณีคอรมอมีมติเห็นชอบตามที่กระทรวงพาณิชย์นั้น
เสนอให้พิจารณาเรื่องการให้น้ำตาลทรายเป็นสินค้าควบคุมก่อนหน้านี้ครับ
คณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายนั้นได้มีการปรับขึ้นราคาน้ำตาลทรายขาว
และน้ำตาลทรายบริสุทธิ์หน้าโรงงานกิโลกรัมละสี่บาท
ทำให้ราคาปลีกต้องขยับขึ้นตามโดยบอกว่าครับวันนี้เนี่ย
ได้มีการพูดคุยกันสี่องค์กรหลักนะครับมีสหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย
ชมรมสถาบันชาวไร่อ้อยภาคอีสานนะครับสหสมาคมชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย
แล้วก็สมาพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย สรุปมาตรการขั้นเด็ดขาดครับ
ปิดโรงงานผลิตน้ำตาลทั่วประเทศพร้อมกันวันที่ ห้า พฤศจิกายนนี้นะครับ
ซึ่งการเตรียมปิดโรงงานครั้งนี้จะไม่ส่งผลกระทบต่อการผลิตน้ำตาล
ในฤดูหีบอ้อยและการปิดโกดังในครั้งนี้เป็นมาตรการเด็ดขาดครับ
กว่ารัฐบาลจะมีข้อสรุปออกมาว่าจะช่วยเหลือกเกษตรกรอย่างไร
เช่นเดียวกับทางคุณไพบูลย์ทิติศักดิ์นะครับสมาคมชาวไร่อ้อยภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ
อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีพร้อมกับทางคณะกรรมการสมาคมบอกว่าไม่เห็นด้วย
ที่มีการควบคุมน้ำตาลทรายนะครับ สถานการณ์ตอนนี้ต้นทุนทุกอย่างก็ขึ้นราคา
คือมองในมุมของทางเกษตรกรนะครับชาวไร่ชาวสวนเนี่ยน้ำมันใช่ไหมปุ๋ยนะครับ
ถ้าเกิดมาควบคุมราคาน้ำตาลทรายก็จะทำให้ชาวไร่อ้อยนั้นอยู่ไม่ได้ครับ
เพราะว่าผลที่ได้ก็จะไม่คุ้มกับที่ลงทุนไปนะครับพอชาวไร่อ้อยอยู่ไม่ได้
ปลูกน้อยลงก็จะไม่ปลูกนะครับในประเทศก็จะไม่มีน้ำตาลครับ
ก็คงต้องมีการซื้อน้ำตาลจากต่างประเทศมาขายในอนาคตนะครับ
ฝากถึงรัฐบาลให้มาช่วยดูแลด้วยในส่วนนี้นะครับเพราะว่าเอาจริงๆทุกวันนี้ก็เหนื่อยมากอยู่แล้วนะ
โดยเฉพาะการแบกรับต้นทุนนะครับ
อันนี้ก็คงต้องหาจุดกึ่งกลางนะระหว่างผู้บริโภคกับเกษตรกรที่ปลูกอ้อยด้วย
ใช่ตามข้อมูลเนี่ยบ้าน เรา ผลิตอะไรนะน้ำตาลทรายเนี่ยนะ ส่งออกอันดับสองของโลกนะรองจาก บราซิลนะนะครับ นี่ค่ะ อืมอืมอืมค่ะ